ไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะเป็นเรื่องของกระบะหัวร้อนสองคันค่ะเป็นกระบะแต่งซิ่งกับกระบะส่งของ ขับรถกันมาแล้วเกิดการปาดหน้ากันก่อน ครับอืม
ก่อนที่รถกระบะส่งของจะลงมามาต่อยหน้าคนขับรถกระบะแต่งซิ่ง จากนั้นไม่พอดึงกุญแจรถเขาแล้วก็ขับหนีไปเลยนะคะ อ่า
เรื่องนี้นะคะเป็นภาพวงจรปิดเขาจับภาพได้ช่วงก่อนเกิดเหตุเห็นไหมคะเป็นรถผู้เสียหายเนี่ยขับตามกันมากระบะแต่งซิ่งคันสีขาว
ซึ่งเป็นของผู้เสียหายขับตามไปละผ่านไปละแล้วก็มีกระบะรถส่งของสีดำด้านหลังเนี่ยบรรทุกถังไฟเบอร์ขับจี้เนี่ยจี้ตามมากันติด
นเทพรัตน์ก่อนจะมากลับรถกิโลเมตรที่สี่สิบเอ็ดจู่ๆก็มีรถกระบะสีดำบรรทุกถัง
ไฟเบอร์ขับมาปาดหน้าคนขับแล้วก็เพื่อนเป็นชายอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
รูปร่างสูงใหญ่ทีเดียวลงจากรถมาพูดทำนองว่าทำไมขับรถแบบนี้เก๋าหรือ
ตัวนายเอกพลเองเขานึกไม่ออกค่ะเขาบอกว่าไม่รู้เนี่ยไปปาดหน้ากันมาตอนไหน
เขาก็ยกมือไหว้ขอโทษแล้วบอกว่าผมไม่เก๋าผมไม่เก๋าครับพี่ อ่า
อีกฝ่ายไม่ฟังนะคะชกสวนเข้ามาที่หน้าสองครั้ง
แล้วก็ดึงกุญแจรถแล้วก็ขับรถหนีไปทางจังหวัดชลบุรีค่ะ
แล้วมาชี้หน้าบอกว่าผมเกาเหรอ ก่อนก่อนจะชี้หน้าเนี่ยคือเดินมาต่อ
ผมก็พูดแล้วผมขอโทษแต่ผมผิด แต่เขาก็
ทำไมต้องมาทำร้ายร่างกายกันด้วยครับ แค่นี้แหละครับ
รถที่โดนเอาไป ถ้าตามกฎหมายนะ
ผมจะดำเนินคดีถึงที่สุดครับ คุณผู้ชมคะวันเดียวกันหลังเกิดเหตุตอน
โมงเย็นนายอำนาจไม้มากอายุยี่สิบห้าปีเขาเป็นนุ่มผมยาว
เขาเป็นคนขับรถกระบะส่งของสีดำนะคะแล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุไปชก
ต่อยคนนี้แล้วก็ดึงกุญแจรถของนายเอกพลไปด้วย
ไปเจอตำรวจที่สพบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
นายอำนาจบอกว่าถึงตัวเขาเนี่ยจะเจาะจมูกจะไว้ผมยาว
แต่ก็ไม่ได้เป็นนักเลงที่ชอบไปหาเรื่องคนอื่น
ยอมรับนะว่าไปชกหน้านายเอกพลคู่กรณีจริง

ก่อนจะเบียดแล้วก็ปาดหน้ากันมาตั้งแต่จังหวัดชนบุรีหลายครั้ง
พยายามลดกระจกหวังว่าจะกล่าวตักเตือน
แต่ว่านายเอกพลเปิดเสียงเพลงเนี่ยดังมาก

กระทั่งตามมาทันที่จุดกลับรถกิโลเมตรที่สี่สิบเอ็ดก็เลยเบียดให้จอดนะคะ

ก่อนที่เพื่อนเนี่ยจะต่อยเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง
ส่วนกุญแจที่ดึงออกมาเนี่ยก็โยนทิ้งเอาไว้แถวนั้นแหละ
ก่อนจะถามว่าจะให้เรียกตำรวจมาไหม

แต่นายเอกพลบอกว่าไม่ต้องโทรก็ได้ครับพี่

ไปเบียดคนอื่นเขามั่วหมดอะ เออผมก็เลยตามทีนึงอ่าเสร็จแล้วมันเหมือนว่า สไตล์มัน
โมโหเมาเมาอื่นอื่นเหมือนจะเหมือนจะสวนก็ไม่สวนเพราะเห็นว่าน้องอะน้องอะจะเห็นว่าจะสวนผมน้องมันก็เลย
ไปอีกทีหนึ่งอ่าเสร็จปุ๊บเสร็จผมก็ไปเดินดึงกุญแจออก ประมาณนั้นพี่แล้วก็โยนทิ้ง ผมก็โยน แต่กุญแจก็อยู่แถวนั้นแหละ

ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็จะมีการดำเนินคดีกันต่อไป
ทีนี้ตำรวจเตือนตำรวจแนะนำด้วยนะคะ

หากมีเรื่องกันบนท้องถนนทำอย่างไร

หรือว่าเลี้ยวรถเข้ามาตกลงกันที่โรงพักเลย
อย่าไปจอดรถอย่าไปตกลงกันเอง
เพราะเป็นอย่างนี้ทีไรมันมักจะบานปลาย
กลายเป็นเหตุทะเลาะวิวาดกันทุกทีเลยนะคะ
และประเภทผมไม่ได้พูดถึงกรณีนี้นะ
กรณีอื่นด้วยคุณโกรธกันยังไงก็ตาม
คุณไม่มีสิทธิ์ไปดึงกุญแจรถคนอื่นเขาออกมานะ